คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์พ่อฆ่าลูกไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นแล้วและสาเหตุมาจากเมาสุรานะคะ
พ่อคนนึงโอ้โหตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนดื่มกันอยู่นานทั้งวันทั้งคืนเมาได้ที่เห็นลูกชายเอาไว้แค่สิบหกปีอะเดินคุยโทรศัพท์ผ่านหน้าเท่านั้นแหละ
ลูกเห็นท่าไม่ดีเอาเดินหนีไปห้องน้ำดีกว่าไปอาบน้ำ

เจ้าหน้าที่ช่วยปั๊มหัวใจให้กับลูกชายวัยสิบหกปีหน่อยค่ะ
นี่ค่ะทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็พยาบาลนะคะ
ช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเด็กชายวัยแค่สิบหกปีค่ะ
ถูกพ่อแท้ของตัวเองแทงเข้าราวนมด้านซ้าย

แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะเพราะว่าราวนมด้านซ้ายเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้เองค่ะ
ตำรวจสภศิลาลาศนะคะเข้าตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านในตำบลกุงที่จังหวัดศรีสะเกดค่ะ

หน้าห้องน้ำชั้นล่างก็พบร่างของเด็กชายวัยสิบหกปีคนนี้ค่ะ
มีบาดแผลถูกมีดแทงเข้าราวนมด้านซ้ายนอนจมกองเลือดอยู่เลย
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีนายสมศรีวัยสี่สิบสี่ปี
พ่อและมือแทงอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
เราได้รับข้อมูลจากนางจันแดงค่ะย่าของเด็กเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุลูกชายคนก่อเหตุ ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนอีกสองคนตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนี้แหละ
จนกระทั่งตกเย็นค่ะ กลับเพื่อนกลับบ้านไปหมดแล้ว

จังหวะนั้นหลานชายเนี่ยเดินคุยโทรศัพท์ผ่านหน้าพ่อไป
พ่อก็ตอบว่าบอกโทรอะไรนักหนา
หลานก็เดินไปอาบน้ำแล้วอุตส่าห์เดินหนีแล้วนะ
ตัวพ่อยังตามไปต่อว่าแล้วไปทะเลาะกันต่อที่หน้าห้องน้ำ
ย่าบอกย่าได้ยินเสียงหลานตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
พอย่าวิ่งลงมาเท่านั้นแหละค่ะหลานย่าลงไปนอนจมกองเลือดแล้วอะค่ะ

เป็นจังซี่เรื่อยบ่ครับแม่ เป็นเรื่อยล่ะ เป็นก็มีก็เป็น อืม อืม ครับ คนแถวนี้หัวแตกเบิดหลายคนนี่ หลายคนนี่ บ่แม่ อันบางสองสามมื้อแม่ก็ไปนอนเฮียนป่าพุ่นเลย เออ
เพิ่นเพิ่นเมาเพิ่นอาละวาดบ่ครับ คันเมาแล้วอาละวาดเลยแล้วเอามาใจใส่ก็จางอยากเว้า
อยู่นี่เพิ่นเคยเกเรเรื่องเกเรยังว่าแม่เคยบอกเลี้ยงยาหาเงินให้หา หาเงิน
ตำรวจก็คุมตัวนายสมศรีพ่อแท้ที่แทงลูกชายตัวเอง
พร้อมกับมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดแล้วก็มีดอิโต้ที่อยู่ในที่
เกิดเหตุไปสอบสวนนะคะตัวพ่อยังเมาอยู่เลยนะคะ
แต่ให้การเบื้องต้นว่าทะเลาะกับลูกชายจริงแต่ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำร้ายลูก
ช่วงสายวันนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
รวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย
ญาติก็นำศพของเด็กชายวัยสิบหกปีมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านแล้วนะคะ
ก็มีญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้านรวมถึงเพื่อนของน้องเนี่ยมาร่วมงานศพกัน
หลายคนยังช็อกอยู่เลยนะคะทำใจไม่ได้บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าล่ะค่ะ